ในการที่จะมาคิดค้นการพัฒนาพลังงานทดแทนรูปแบบใหม่
รวมทั้งมีการหารือเรื่องของการวางแนวทางผลิตรถยนต์ไฮบริดในประเทศไทยด้วยครับ นายสุภรัตน์สิริสุวรรณนางกูล ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโส บริษัทโตโยต้ามอเตอร์สประเทศไทยนะครับนำทีมวิจัยจากโตโยต้ามอเตอร์สคอร์ปอเรชั่นประเทศญี่ปุ่น เดินทางมาพบและหารือกับนางอัจฉกาศรีบุญเรือง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
โดยเอกชนนั้นอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลเพื่อเสนอเป็นแพ็คเกจ
ในการขอรับการส่งเสริมการลงทุนในโครงการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าไฮบริด

ให้นำเสนอสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า
นำไปพิจารณาต่อไปครับ
ประเด็นที่จะขอส่งเสริมหลักเช่น

สามิตรสิทธิประโยชน์ในการนำเข้าชิ้นส่วนต่างนั่นเองครับ
ขณะเดียวกันก็คาดกันว่าประเทศไทยนั้นจะสามารถพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าประเทศประเภทไฮบริดได้ก่อนนะครับ
เพราะว่าทำได้สะดวกที่สุดเมื่อไปเทียบกันกับรถยนต์ธรรมดา
ราคาก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ
ซึ่งหากแพ็คเกจต่างนั้นออกมาเรียบร้อยแล้ว
ว่าจะสามารถจูงใจนักลงทุนให้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยเพิ่มขึ้นได้
เพื่อใช้ไทยนั้นเป็นฐานการผลิตการแข่งขันระดับภูมิภาคและก็ตลาดโลกต่อไปครับ
วิจัยล่าสุดนั้นก็ช่วยให้เกิดภาวะโลกร้อนน้อยที่สุดนั่นเองครับ
ก็เลยมีโครงการวิจัยสายพันธุ์อ้อยที่ดี
อย่างเช่น ถ้าดี ทนทนต่อโรคใช่ไหม

แล้วก็ ให้น้ำอ้อยเยอะให้น้ำอ้อยเยอะ
พวกนี้ คุณที่เป็นพันธุ์ที่ดีอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนแนวทางการคิดการจัดเก็บภาษีเพิ่มสำหรับรถยนต์ที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไปตอนนี้
เอกชนเห็นด้วยเพราะว่ามองว่าได้ประโยชน์ในการส่งเสริมการขายรถยนต์ในประเทศ
แล้วก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่
ในต่างประเทศเองก็เก็บภาษีรถยนต์เก่าอัตราสูงกว่ารถยนต์ใหม่ด้วยครับ